เจ้าตัวค่ะเผยว่าถึงกับหลอนเก็บเอาไปฝันเลยนะ
ตื่นเช้ามาต้องรีบไปทำบุญโดยด่วนเลยค่ะ
ให้กับสิ่งที่เข้ามาเข้าฝันเธอค่ะ

ใช่ค่ะก็อยากจะให้ดูเพื่อสะท้อนถึงในหลายๆเรื่องนะคะว่าศีลธรรมของบ้านเรานะคะ
บางครั้งเนี่ยอาจจะคนพูดเรื่องถือศีลทำบุญอยู่อย่างนี้อาจจะมองแล้วแบบ
ก็เข้าใจได้เรียนรู้ได้ยินแต่อาจจะไม่กลัว

ใช่ค่ะบางครั้งเนี่ยการถ่ายทอดอีกมุมมองหนึ่งเนี่ย
อาจจะทำให้คนเนี่ยได้มีความคิดหรือว่ามีการเตือนสติของตัวเองมากขึ้น
มีเรื่องผงเรื่องผีเข้ามาด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้น
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวรกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละ